คุณผู้ชมฮะจำโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่อ่างทองได้ไหมครับ
เคยเป็นประเด็นเมื่อสองปีก่อนนู้นนะฮะเดือนมิถุนายนปีหกหนึ่งนะครับ มีพ่อแม่ผู้ปกครองออกมาแฉว่าทางโรงเรียนเนี่ยจัดอาหารกลางวันให้เด็กเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัด แค่นั้นเองมีอยู่อย่าง ค่ะ
เดียวในถาดหลุมเนี่ยนะฮะก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทางหน่วยงานต้องมีการตรวจสอบนะครับว่าทางโรงเรียนเนี่ยให้อาหารกลางวันเด็กมีคุณภาพหรือเปล่านะฮะถ้าย้อนกลับ
คราวนั้นทางผอโรงเรียนก็ออกมาชี้แจงนะบอกจริงแล้ว
เมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดมันเป็นแค่เมนูหนึ่งในรอบ หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นเอง
ไม่ใช่ทุกวันส่วนอาหารอื่นมีครบถ้วนหลากหลาย
แต่ว่าโรงเรียนแห่งนี้กลายเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
เพราะว่ามีทางเพจสาธารณะชื่อดังชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทย
ได้อ้างถึงโรงเรียนดังกล่าวอีกครั้ง
ว่าได้มีการนำนมโรงเรียนซึ่งจริงแล้วเป็นโครงการแจกนมโรงเรียน
ของรัฐบาลให้กับเด็กนักเรียนได้กินฟรีถูกต้องไหมฮะ

เด็กได้แข็งแรงเติบโตเติบใหญ่สมองปลอดโปร่งฉลาดแข็งแรงอะไรเนี่ยนะฮะ
แต่ปรากฏว่าทางโรงเรียนไม่ได้นำนมโรงเรียน
แจกจ่ายให้กับเด็กนักเรียนตามนโยบาย
แต่นำนมโรงเรียนมาต้มมาปรุงขายให้กับเด็ก
เป็นเมนูนมเย็น แล้วก็เป็นโอวันตินเย็น
คุณคิดดูโดยขายให้เด็กนักเรียนแก้วละห้าบาทนะครับ
ซึ่งในโพสต์เนี่ยก็มีกล่องนมเปล่าถูกทิ้งในถุงขยะ
ภาพก็เป็นช่วงที่แม่ค้ากำลังเทนมใส่หม้อเพื่อต้ม
และบางภาพก็มีภาพครูกำลังตักนมให้เด็กด้วย
เมื่อภาพนี้เผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เร่งเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบนะฮะ
แล้วก็มีการให้ข้อมูลบอกว่าเป็นโรงเรียนในพื้นที่กรุงเทพ
เอ๊ะยังไงหรือว่าก่อนหน้านั้นที่เป็นข่าวโรงเรียนผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

ใช่อันนี้อันนี้ที่บอกว่ามันเป็นที่เกิดเหตุข่าวล่าสุดเนี่ย
คือที่เขตสาธรณ์ที่กรุงเทพ